ทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ให้ใจเนี่ยแช่มชื่นอยู่ในบุญกุศล อยู่ในความดีของเรา จากนั้นเราก็นึกแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ให้มีความรักความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ให้มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
มองทุกคนให้เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย เป็นญาติพี่น้อง เป็นคนไทยด้วยกัน นึกอธิษฐานจิตให้ประเทศไทยของเราร่มเย็นเป็นสุข
ปราศจากความขัดแย้ง มีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ร่วมใจกันในการพัฒนาชาติให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่ทุกๆท่านเทอญ
วันนี้วัดพระธรรมกายก็ขอชี้แจงในวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่หมายค้นสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่ยังคงม สี่สิบสี่ อยู่
ประเด็นที่หนึ่ง ทางเจ้าหน้าที่

เมื่อวานมีทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้ามาอาคาร หกสิบ ปีโดยพลการ โดยภาพถ่ายจาก กล้องวงจรปิดของวัดเนี่ย เห็นชัดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ซึ่ง คาดว่านะฮะคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เพราะว่าท่านเป็นคน ดูแลพื้นที่ตรงบริเวณประมาณประตู แปด ซึ่งใกล้ๆกับ อาคาร

ได้รับทราบว่าได้มีการปล่อยตัวมาแล้วเมื่อเช้านี้ก็ขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ด้วยแต่ก็สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ด้วยว่าคือท่านมาเนี่ยมันรู้สึก ไม่ได้ปกติฮะมาแบบโดยพลการแล้วเข้ามาเองเนี่ย อันนี้เราเราเรากังวลในเรื่อง ไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์คืออะไรแล้วก็นำของอะไรมาไว้ในนี้หรือเปล่าเพื่อที่จะจะมีการตรวจค้นอะไรอีกหรือเปล่าก็ขอร้องเรียนว่าถ้าอย่างไรเนี่ยมาแบบสุภาพชน
แบบ ปกติโปร่งใสตรวจสอบได้ก็จะเป็นการดีของทุกฝ่ายฮะ ประเด็นที่สองก็คือเมื่อเช้านี้ช่วงสายๆมีบุคคลไม่ระบุว่าเป็นใครฮะมาพร้อมใบกระท่อมที่ประตูเจ็ด ฮะมาพร้อมใบกระท่อมที่ประตูเจ็ดคาดว่า เห็นน้องๆบอกว่า พี่น้องสื่อมวลชนก็ไปแล้วนะฮะ ก็ตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่วันที่สิบหกกุม
ทางผู้รับเหมาก่อสร้างเองแล้วก็พนักงานเองเนี่ยที่เกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างเนี่ย ก็ไม่ได้เข้ามาในวัดแล้วก็หยุดงานก่อสร้างทุกจุด ก็ไม่ทราบว่าบุคคลท่านนี้เป็นใครไม่น่าจะเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย ประเด็นที่สองก็คือสถานการณ์อย่างนี้นะที่มีการปิดล้อมวัดแล้วข่าวทั่วโลกนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ซึ่งใครก็รู้ว่ามีทั้งทหารตำรวจ

กลิ่นเหม็น ทั้งหมดเลยไม่สามารถนำมาขบฉันแล้วก็รับประทานอาหารได้ นะ ที่สำคัญคือ พระและก็ศิษย์วัดที่อยู่ภายในวัดเนี่ยประมาณหมื่นคนแต่ท่านส่งมาเพียงสามร้อยกล่อง คือต้องไปละลายน้ำฉันกันนะฮะอย่างนี้ ก็ขอว่าไม่เพียงพออยู่แล้วในการที่จะขบฉันแล้วก็บริโภค ขอเรียกร้องทุกท่านฮะแม้
สงครามโลกสงครามโลกเองเนี่ย องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ยังห้ามไม่ให้มีการปิดกั้นการลำเลียงอาหาร ต่อพลเมืองผู้บริสุทธิ์ เพราะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอย่างร้ายแรงฮะ
มีการปิดล้อมเมืองอเลปโป
และมีแผนจะตัดเสบียงอาหาร
เพื่อให้ทหารข้าศึกและประชาชนในเมือง
หิวโหยจนอดตาย

ยู เอ็น ได้มีคำสั่งห้าม

แต่จะปิดกั้นเสบียงอาหารไม่ได้
กรณีของวัดพระธรรมกาย เราไม่ได้รบกับเจ้าหน้าที่ เราแค่รักษาสิทธิ์ของตนเองเท่านั้น
กรณีปิดกั้นเสรีภาพทางด้านเสบียงอาหาร ปิดกั้นเสรีภาพทางด้านสัญญาณสื่อสาร
ปิดกั้นเสรีภาพทางด้านสัญจรเดินทาง ซึ่งเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน
จึงเป็นการกระทำที่ยิ่งกว่าสงคราม นี่ไม่ใช่กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
แต่นี่คือไม่ใช่ทำตามกฎหมาย แต่เป็นการทำตามกฎกู
เพราะเจ้าหน้าที่เขียนขึ้นเองตามอำเภอใจ
เพราะไม่มีกฎหมายที่ตราขึ้นโดยชอบธรรมของประเทศใดๆในโลก
ที่จะอนุญาตให้รัฐปิดล้อมพลเมือง ตัดข้าวปลาอาหาร
ตัดสัญญาณโทรศัพท์ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดสัญจรการไปมา
จากสาเหตุเพียงแค่จับพระภิกษุชราอายุ เจ็ดสิบ ปี
ด้วยข้อหาว่าขัดหมายเรียก ถือเป็นการย่ำยีพระพุทธศาสนา
จึงขอให้ท่านหยุดคุกคามพระพุทธศาสนาด้วยการยกเลิกม สี่สี่ ทันทีเถิด
ข้อสี่ ขอตั้งข้อสังเกตว่าการข่าวของรัฐบาลผิดพลาดอย่างร้ายแรง
โดยตั้งข้อสังเกตว่ากุนซือของเจ้าหน้าที่รัฐให้ข้อมูลเท็จกับทางราชการ และเป็นบุคคลล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือ
เพราะ หนึ่ง โกหกว่าใต้ถุนอาคารเป็นอุโมงค์ลับ ซึ่งไม่เป็นความจริง
โกหกว่าเครื่องนับดิจิตอลสัมมาอรหังเป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสาร
เครื่องนับดิจิตอลมันก็คล้ายๆประคำนะฮะ พอ
โลกมันพัฒนาก็จากประคำก็เป็น ตัวเคาน์เตอร์ในการนับ
เหมือนที่เจ้าหน้าที่ทั้งหลายเขาก็นับจำนวนอะไรต่าง
อันนี้ก็เอามานับแต่นับสัมมาละหัง แล้วก็ไปโกหกโลกทั้งโลกว่า
เป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสารได้
คือถ้าจะเป็นเครื่องมือติดต่อสื่อสารได้
เราคงไม่เรียกร้องให้ท่านเนี่ยเลิกตัดสัญญาณมือถือ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ฉะนั้นนี่ก็เป็นการโกหกสังคมอีกประการหนึ่ง
ข้อสาม โกหกว่าอาคารบุญรักษาซึ่งกำลังก่อสร้าง
เป็นที่หลบซ่อนตัวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเสียเวลาเสียกำลังพลกว่า ห้าสิบ นาย
เข้าไปบุกตรวจค้นอย่างเต็มที่
สิ่งที่พบคือพบเพียงฝุ่นที่กำลังก่อสร้างอาคารเท่านั้น
โกหกว่าอาคารดาวดึงส์เป็นที่หลบซ่อน
แต่ในที่สุดก็ไม่พบตัว
พบแต่เครื่องเพิ่มออกซิเจนและเตียงเปล่าๆ
โกหกว่าอาคารภาวนา หกสิบ ปี เป็นที่หลบซ่อนของหลวงพ่อธัมมชโย
แต่เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วตรวจค้นถึงสามสี่ครั้ง
ก็พบเพียงแต่อาคารที่ให้ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเท่านั้น
บุคคลนี้ตอนเป็นพระอยู่วัดไหนก็อยู่ไม่ได้
เนื่องจากไม่ฝึกตัว เอาแต่ใจตัวเอง เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่
เข้ากับหมู่สงฆ์ไม่ได้ มีความเนรคุณต่อครูบาอาจารย์
ใส่ร้ายป้ายสีครูบาอาจารย์ แม้ครูบาอาจารย์จะส่งเสียให้เล่าเรียนถึงต่างประเทศ
แต่ก็ไม่มีความเคารพ
ไปอยู่วัดไหนก็มีปัญหากับวัดและเจ้าหน้าที่ทุกวัด
เพราะไม่ทำตามกฎระเบียบวินัยของวัดนั้นๆ
ถึงขนาดมีการฟ้องร้องเจ้าอาวาสที่ตั้นที่ตนเองเข้าไปพำนักอยู่บ่อยๆ
ก่อนลาสิกขา อยู่วัดไม่ได้ ก็ไปอยู่ตามอพาร์ทเมนต์
ไม่อยู่ตามวัตรปกติของพระสงฆ์

ปัจจุบันบุคคลนี้ไม่มีการงานเป็นหลักแหล่ง
เป็นแค่อาจารย์พิเศษตามที่ต่างๆ
เพราะไปทำความวุ่นวายกับหน่วยงานต่าง
จนไม่มีใครกล้ารับเป็นเจ้าหน้าที่ประจำ
แต่น่าแปลกใจว่าอยู่ได้โดยไม่ทำงาน
ไม่ทราบว่าเอาเงินมาจากไหน

ผลงานวิชาการออกมาก็ได้รับการตำหนิและวิพากษ์วิจารณ์
จากนักวิชาการชาวพุทธหลากหลาย
และไม่เป็นที่ยอมรับในวงวิชาการ

เมื่อไม่นานมานี้ก็ไปออกงานสัมมนาวิชาการ
และอ้างว่าเป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งวัดขอปฏิเสธนะ

เอาแค่เบาๆสิบเอ็ดข้อพอนะฮะ

บุคคลท่านนี้ทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่อย่างเดียวคือ
โกหกเรื่องวัดพระธรรมกาย

เนื่องจากตนเองไม่ทำตามกฎระเบียบของวัด
ไม่เคยอยู่จำพรรษาที่วัดเลยฮะ
เมื่อไม่พอใจวัดก็ประกาศลาออกเอง
และเขียนจดหมายลาออกด้วยตนเอง
โดยที่ทางวัดไม่ได้บีบคั้นอะไรเลย
แต่เมื่อไปแล้วแล้วอยู่ไม่ได้

ทางวัดก็ขอให้ไปขอขมาคณะสงฆ์ในวัด
แต่เจ้าตัวไม่ยอมขอขมาหมู่สงฆ์
สงฆ์จึงไม่รับเข้าเป็นสงฆ์ในวัดพระธรรมกาย
เพราะสอให้เห็นว่าเป็นคนอกตัญญู
และเนรคุณต่อครูบาอาจารย์
สรุปคือบุคคลที่เป็นกุนซือท่านนี้
ท่านไม่เป็นบุคเป็นบุคคลที่ไม่น่าเชื่อถือ

รัฐเองไม่เชื่อเจ้าหน้าที่ของตนเอง
ทั้งสามวัน
ทุกอาคาร ทุกชั้น ทุกห้อง

คำสั่งจากหน่วยเหนือที่ไหนก็ไม่ทราบ
ก็จะบอกว่าขอตรวจอีกหนึ่งวันเท่านั้นก็จบ
แล้วมาบอกว่ายังต้องค้นตรงนั้นอีก
ประทักษิณสามรอบ ซึ่งน่าจะให้เจ้าหน้าที่ดีเอสไอมาบวชได้แล้วนะฮะ
บุคคลท่านนี้ รัฐกลับเชื่อข่าวลือข่าวโกหก จากบุคคลท่านนี้
มากกว่าเชื่อ ข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ด้วยซ้ำไป กลายเป็นว่าเชื่อกุนซือ
กุนซือที่ดูเหมือนว่ามีปัญญา แต่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต
เป็นบุคคลล้มละลายทางด้านความน่าเชื่อถือ ถ้ารัฐบาลยังเชื่อ
ข้อมูลข่าวกรองที่ผิดพลาดเช่นนี้ การตัดสินใจบริหารของรัฐบาล
ก็จะผิดพลาดอย่างมหันต์ไปด้วย เพราะบุคคลท่านนี้ไม่มีคุณธรรม
ไม่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ไม่มีความรู้คุณคน
ถ้ารัฐบาลยังเชื่อบุคคลที่ไม่มีคุณธรรมเช่นนี้
รัฐบาลก็ไม่มีความชอบธรรม ไม่มีธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการเรื่องนี้อีกต่อไป
ประเด็นที่ห้าที่จะขอชี้แจงคือ วัดพระธรรมกายขอยืนยันว่า
ตลอด สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ยึดหลักบุญญกิริยาวัตถุสามประการคือการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา
และยึดหลักกฎกฎไตรสิกขาคือ หลักไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา
พระภิกษุสามเณรที่นี่บวชอุทิศชีวิตในวัด และ สองร้อย ศูนย์สาขาทั่วโลก
ล้วนมีความตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จนมีสถิติการศึกษาเล่าเรียนเป็นที่พอใจ เป็นแชมป์ทุกๆ ปี
แต่น่าเสียดายปีนี้กว่า ห้าร้อย ท่านไม่ได้ไปสอบ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ
จนปัจจุบันสำนักเรียนปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย มีผู้สอบผ่านบาลีชั้นสูงสุดคือประโยคเก้า
และบาลีศึกษาไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ รูปคน
ซึ่งมากที่สุดในประเทศไทย มากที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธ
ชี้แจงว่าเราเชื่อใจท่านว่าท่านไม่มีอะไรเลย
ท่านเข้ามาบริหารประเทศด้วยความจำเป็น เพราะสถานการณ์ประเทศตอนนั้น
มีความขัดแย้งทางความคิด แต่ขอร้องท่านนายกลุงตู่ที่รักว่า
ขอให้ท่านพูดเพราะๆกับประเทศไทยกับประชาชนของท่านอีกสักนิด
อย่าพูดทอนกำลังใจ ให้พูดเพราะๆ ให้กำลังใจประชาชน
แล้วบรรยากาศของประเทศไทยก็จะดีขึ้นเอง
ในเรื่องการจับผิด ขอชี้แนะ ให้ทุกท่านเห็นว่า
ไม่เอาทางด้านนี้ฮะ พันธุกรรมฮะ
ค้อนเนี่ยก็ทำให้ดูเป็นสีสันของพิธีกรรมเท่านั้น แล้วก็นำมาตอก
พอเป็นพิธีเท่านั้น ไม่มีการซื้อขาย
ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง ที่น่าเสียดายก็คือ
พี่น้องสื่อมวลชนบางสำนักครับ พี่น้องสื่อมวลชนบางสำนัก
แล้วนำไปรายงานข่าว วิเคราะห์กันเป็นจริงเป็นจัง
อีกภาพหนึ่งที่ไม่ได้เอามาให้ดูก็คือ ภาพแจกแจงว่า
อาคารแต่ละอาคารของวัดพระธรรมกายมีมูลค่าเท่าไหร่
แล้วมีการแต่งตัวเลขว่าเป็นแสนล้าน บอกว่าไม่เป็นความจริง
แล้วไปออกรายการทีวีของตัวเอง แล้วไปวิเคราะห์
อย่างเป็นหลักเป็นการ ขอวิพากษ์วิจารณ์และส่งความไม่สบายใจ
ไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนบางสำนัก ที่ทำอย่างนี้เลิกนะฮะ
ขอให้เอาข้อมูลความจริงมาพูดกัน ขอให้ท่านซื่อสัตย์ในจรรยาบรรณของสื่อมวลชน
อย่าเนรคุณต่อจรรยาบรรณสื่อมวลชน อย่าเนรคุณต่อข้อมูลที่แท้จริงนะ
ขอให้มีความซื่อสัตย์ในการรายงานข่าวด้วย
เพราะจะทำให้สังคมแตกแยก นี่เป็นตัวอย่าง
ฉะนั้นเรื่องของวัดพระธรรมกาย
เป็นเพียงจุดถือตรงๆ เรื่องของวัดพระธรรมกาย เป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น
เป็นเพียงจุดเล็กๆ ของคุณงามความดีที่มีอยู่ทั้งหมดของวัดพระธรรมกาย
จุดเล็กๆคือภิกษุชราอาพาธ ไม่สามารถไปตาม คำ เรียกของเจ้าหน้าที่ได้
ก่อนหน้านั้นก็เชิญเจ้าหน้าที่มาที่วัดแต่เจ้าหน้าที่ไม่มา แล้วไปออกหมายจับแทน
ทุกวันนี้เรื่องมันเล็กนิดเดียว และทุกวันนี้ สังคมก็กลายเป็นว่าจับผิดวัดพระธรรมกายไปทุกเรื่อง
ผลงานดีๆ ที่ไปช่วยภาคใต้ สิบสาม ปีท่านไม่เห็นเหรอ
ผลงานดีๆที่บวชกุลบุตรเป็นแสนแสนรูปท่านไม่เห็นเหรอ
ผลงานดีๆที่ตักบาตรพระ ทั่วประเทศไทย แล้วนำไปช่วยภาคใต้
นำไปช่วยอุทกภัย วาตภัย สึนามิ ท่านไม่เห็นเหรอ
อย่านำเพียงจุดเล็กๆจุดนี้มาจับผิดกัน และทำให้สังคมแตกแยก
มาจับผิดกันแล้วเป็นเหตุให้ ออกมสี่สี่ขึ้นมาซึ่ง กลายเป็นเหมือนการเผชิญหน้า

เราเข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็อดทนในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก
ทางวัดเองก็อดทน
แต่ความอดทนเนี่ย ไม่อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
เพราะท่านอดทนเพราะบริหารประเทศ